ทำเงินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการปลูกต้นชวนชม
ปลูกยังไงให้ต้นสวยแล้วที่สำคัญสวยอย่างเดียวไม่พอ
สร้างรายได้ได้ดีอีกด้วยติดตามเลยในช่วง เกษตรทำ เงิน เกษตรทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
เกษตรกรที่ปลูกต้นชวนชมด้วยความชอบและมองว่าเพื่อนๆที่รักต้นไม้ดอกไม้เขาสร้างรายได้จากสิ่งที่ปลูก
เกษตรกรก็ไม่รอช้าเกิดแนวคิดค้าขายต้นชวนชม
จนมีรายได้นับหมื่นต่อเดือน เกษตรกรเขาทำอะไรบ้างบนพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ครับ
ทำไมเราถึงต้องมาชอบนี้เพราะว่าต้นไม้เขาบอกว่าชวนชมกับโป๊ยเซียนเนี่ย
เป็นไม้มงคล ถ้าใครปลูกแล้วจะทำให้มีชีวิตที่ดี
แล้วก็ให้โชคให้ลาบเข้าบ้านนะคะก็เลยปลูก
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นไม้มงคลที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรวัยเกษียณได้เลยนะครับ
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่บ้านของป้าสุธีชูศักธนาเดช
อดีตข้าราชการครูวัยเกษียณชาวตำบลนิคมอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมาใช้พื้นที่ภายในบ้านปลูกต้นชวนชม
เพราะความชอบมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
แต่ว่าเริ่มเรียนรู้และขยายพันธุ์แบบผิดถูกอยู่ประมาณสักหนึ่งปีครับ
ถึงประสบความสำเร็จจนขายในตลาดได้ราคาดี
เทคนิคที่ทำให้ป้าสุธีมีต้นชวนชมสีสวยที่ขายได้ราคาดี
ก็มาจากการที่ป้าสุธีเนี่ยนะแกชอบเรียนรู้การผสมพันธุ์
และยังหาสายพันธุ์ต้นแม่แปลกมาปลูก
และยังศึกษาแต่ละสายพันธุ์ด้วยว่ามีจุดเด่นที่แตกต่างกัน
ระยะเวลาในการปลูกก็ไม่นานด้วยครับ
หน้าหนาวนี่จะดอกดอกไม้จะออกดอกแล้วสวยงามมาก
ป้าสุธีครับบอกได้ไหมครับว่าขยายพันธุ์ต้นชวนชมให้พร้อมขายได้เร็วเนี่ย
ด้วยวิธีการแบบไหนบ้างครับ
ตัดต่อกิ่งปักชำนะคะขยายออกไปก็ไปขายตามท้องตลาดราคาจะดีมาก ราคาดีเพราะที่คนชอบและรักต้นชวนชมมองว่า
เจ้าต้นชวนชมเนี่ยมีลำต้นที่สวยงามตามธรรมชาติ
สวยแบบไม่ต้องปรับแต่งกิ่งใดเลยนะครับ
ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทไปจนถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ
ถ้าเป็นโขนต้นใหญ่หน่อยจะขายในราคาหลักหมื่น
ในแบบธรรมชาติที่ราคาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
โอ้สวยงามอย่างเดียวไม่พอสร้างรายได้อย่างดีด้วยครับค่ะ

เกษตรทำเงินแนะนำเคล็ดลับวิธีการปลูกกันไปเรียบร้อยแล้ว
หรือว่าใครมีไอเดียอยากจะแชร์อยากจะแลกเปลี่ยนส่งกันมาได้เต็มที่เลยนะคะ